ไปดูคดีจับยาเสพติดกันนะคะที่ปราจีนบุรีค่ะไปจับได้คาหนังคาเขาเลย
ที่น่าตกใจก็คือคนที่เป็นคนส่งยาเสพติดเนี่ยเป็นคุณลุงวัย หกสิบเจ็ด ปีค่ะ
นายอุกฤษพึ่งโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี
พร้อมด้วยพลตำรวจตรีวีรชัยวิสุทธิอุทัยกุล
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรีนำตัวนายสิริพลปันการนหรือว่าออส
วัยหกสิบเจ็ดปีเป็นคนกรุงเทพนะคะ
นำตัวพร้อมของกลางเป็นยาบ้า เจ็ดหมื่นหกพัน เมตร
แล้วก็รถเบนส์มาแถลงข่าวที่สถานีตำรวจภูธรประจันตคาม
เจ้าหน้าที่เนี่ยได้รับแจ้งมาบอกว่าจะมีการนำยาบ้ามาส่งให้กับลูกค้าในอำเภอประจันตคาม
โดยใช้ถนนสายเข้าหมู่บ้านเมืองเก่าที่อำเภอประจันตคาม
ตำรวจก็เลยไปตั้งด่านรอสกัดจับ
ไปเจอรถยนต์ต้องสงสัยจอดอยู่ที่ริมถนนภายในหมู่บ้านเมืองเก่าค่ะ
บริเวณที่นั่งคนขับก็พบกับผู้ต้องหาซึ่งก็คือนายออส

เจอกระเป๋าวางอยู่บนเบาะที่นั่งด้านหลัง
พอเปิดดูข้างในเนี่ยเป็นยาบ้าห่อด้วยกระดาษฟอย
แล้วก็มัดด้วยเทปกาวทั้งหมดสามสิบแปดมัด
ออกมานับแล้วก็รวมทั้งหมด เจ็ดหมื่นหกพัน เม็ดด้วยกันค่ะ
นายออสรับสารภาพนะคะบอกว่า
รับยาบ้ามาจากที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
แล้วก็จะเอาไปส่งให้กับลูกค้าที่กรุงเทพแล้วก็ภาคตะวันออก
ส่วนที่จังหวัดปราจีนบุรีที่ถูกจับได้เนี่ย
จะเอามาส่งให้กับคนที่ชื่อจาโซ่
แล้วส่งแบบไม่มีค่าจ้างนะคะ
เพราะเป็นการทำธุรกิจร่วมกัน
ซึ่งที่ผ่านมานายออสเองก็เคยถูกจับคดียาบ้ามาแล้วด้วยค่ะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้ประสานสำนักงานคณะกรรมการ
ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือว่าปปศ.
เพื่อขยายผลตรวจค้นบ้านพักของผู้ต้องหาในกรุงเทพ

รวมถึงจะหาขบวนการที่เกี่ยวข้องต่อไปค่ะ